สุดท้ายทำร้ายเขาเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
เป็นความคืบหน้ากรณีคนร้าย
ลวงสองนักธุรกิจชาวจีนไปทำร้ายนะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
นี่เป็นที่เกิดเหตุนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตคือในเจียเจียนหยางอายุสี่สิบปีนะครับ
ถูกยิงแล้วก็แทงหลายแผลส่วนคนเจ็บชื่อในซางซือหยางอายุสามสิบ
ถูกยิงเข้าน่องซ้ายสองนัด เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หก ค่ะ
ชายฝั่งตะวันตกไปเจอศพคนเจ็บแล้วก็เจอศพด้วยเนี่ยเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
เมษายนในเจียผู้ตายกับในซางเนี่ยเขาสนิทสนมกันมานานแล้ว
จีนสองคนคือนายหลู่ไห่ป๋อกับนายสือเชิงเจียเนี่ย
มาร่วมทำธุรกิจด้วยตามแผนผังแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันเกิดเหตุคือสิบสองเมษายนสักสามทุ่ม
ผู้ต้องหาสองคนนะที่เป็นชาวจีนด้วยกันเนี่ย
ขับรถมารับในเจียคนตายกับในซางคนเจ็บที่โรงแรมย่านห้วยขวาง
มาพูดคุยเรื่องเงินส่วนแบ่งที่น่าจะเป็นเงินเกี่ยวกับธุรกิจผิดกฎหมาย
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับก็คือที่สมุทรสาคร
คาดว่าจะตกลงกันไม่ได้หนึ่งในผู้ต้องหาก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงขู่ในเจีย
โอนเงินให้เกือบสี่ล้านบาทพอเขาโอนเงินเสร็จแล้ว
ยิงในเจียทิ้งนะฮะ แล้วก็ยิงในซางต่อแต่ในซางเนี่ยเจ็บนะครับ
ถูกยิงเข้าน่องซ้ายสองนัด แล้วคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
เอาโทรศัพท์ของคนเจ็บคนตายไปด้วยซึ่งเชื่อว่าโทรศัพท์นี่แหละ
จะเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินต่าง
มีชาวเมียนมาคนนึงนะครับแล้วก็คนไทยด้วยนะครับ
ที่เขามาช่วยเหลือคนเจ็บเอาไว้ได้นะฮะในช่วงนั้นนะครับ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แต่คนมันมีคนขุดปูไปเรียก ให้
หน่อยว่าเป็นพม่าด้วยกันหรือเปล่า ก็เลยมา มาก็เลยมาเจอพี่คนนี้พอดี เห็นเขาจอดไอ้นอนอยู่ ผมก็เลยเป็นคนสติไม่ดีหรืออะไรหรือเปล่า ก็เลยแล้วก็หรือเป็นมิจฉาชีพก็ไม่กล้าจอดแต่เห็นพี่แต่เห็นพี่พม่าเขาจอดก่อนก็ลงมาดูหน่อยเพราะเขาเหมือนพยายามจะ
อะไรสักอย่าง อืม ครับก็เป็นคนจีนแล้วครับโดนทำร้าย ได้ แล้วพี่ได้คุยกับผู้บาดเจ็บไหม

เขาบอกว่าเขาเหมือนโดนมาลวงมาฆ่าที่นี่
คือสองคนที่เข้ามาด้วยกันเป็นญาติกันหรือว่าไง คนนี้เป็นพี่ชาย
ว่าเกอร์เลยก็ก็น่าผมก็เลยโอเคถ้างั้นชัวร์แล้วแหละ

นี่ฮะตอนที่ไปเจอแล้วก็ช่วยคนเจ็บกันนะฮะ

ร่วมกับชุดสืบสวนของสมุทรสาครนะครับ

นายลู่ไห่ป๋ออายุยี่สิบแปดกับนายสือเซิงเจียอายุยี่สิบเก้านะครับ

หนีไปซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็พาไปค้นบ้านที่อยู่ที่พัทยากลางสายสอง
ในพื้นที่บังละมุงชนบุรี

บ้านอีกบ้านหนึ่งนะครับเป็นบ้านพักหรูในซอยพระรามสองซอยห้าสิบ

แล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำที่สพเมืองสมุทรสาคร
ทั้งสองคนยังปฏิเสธนะฮะ
บอกว่าไม่ได้ข่มขู่ไม่ได้กักขังนวงเหนียวนะครับ
แล้วอ้างว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ที่เจอเนี่ยระหว่างทางก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วย
เงินที่โอนให้ก็เป็นเงินส่วนแบ่งจากการทำธุรกิจร่วมกันที่ผู้ตายต้องโอนให้อยู่แล้ว

เชื่อว่าต้องมีเรื่องของความขัดแย้งด้านธุรกิจผิดกฎหมาย

ตำรวจก็ตรวจยึดเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะมาหาพวกรอยนิ้วมือแฝงต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่ก็ต้องใส่ชุดแบบป้องกันเชื้อนะฮะ
การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
จากการตรวจสอบพบว่าในเจียกับในซางเข้ามาในประเทศไทยมาทางจังหวัดบุรีรำนะครับ
ให้เหตุผลว่ามาศึกษาต่อผู้ต้องหาสองคนเนี่ยเข้าออกโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยว
นี่นะฮะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาชาวจีนสองคน ไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่นะฮะ มีล่ามชาวจีนนะครับมาช่วยสื่อสาร พฤติการเนี่ย
ลักษณะการก่อเหตุทั้งสองคนสุดท้ายเนี่ยนะครับบอกว่าแบ่งหน้าที่กัน
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าใครเป็นคนยิงเดี๋ยวต้องเอาปืนที่ตรวจยึดได้เนี่ยไปตรวจหาลายนิ้วมือ
อย่างละเอียดก่อนนะครับ พันตำรวจเอกธนากรวงศิริลักษณ์ภูมิกับการสพเมืองสมุทรสาครบอกว่า
ผู้ต้องหายังให้การภาค เศษนะครับทุกผู้ชมครับ คือให้การลักษณะวกไปวนมา ที แรกบอก ไม่ได้เตรียมปืนมา ต้อง เตะกันอยู่แล้วมันก็เลยแบบว่าประสานงาน กัน ก็จับได้ แบบ ใช้เทคนิคโนโลยี
แต่ตอนหลังบอกเก็บไว้ในรถ พนักงานสอบสวนก็ต้องเอาข้อมูลหลักฐานต่างเนี่ยไปขยายผลต่อ
ว่าเขาทำธุรกิจแบบไหนอะไรยังไงกันเดี๋ยวจะเอาคอมพิวเตอร์เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ตรวจยึดได้ในบ้านพัก
ในที่พักของผู้ต้องหาสองคนเนี่ยเอามาตรวจอย่างละเอียดเพื่อดูข้อมูล
เพราะว่าเรื่องการโอนเงินให้เกือบสี่ล้านบาทผู้ต้องหาก็ยังบอกว่าเขาโอนให้
แต่เป็นเงินที่เขาต้องโอนให้อยู่แล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าบังคับข่มขู่อะไรต้องโอนหรือเปล่า
แต่ละครั้งผู้ต้องหาก็จะให้การแบบวกวน ไม่ไม่ไม่มีการสอดคล้องกัน ก็วันนี้ก็ให้การอีกอย่างหนึ่งว่า
ปืนอยู่ในรถก็น่าจะเป็นขัดแย้งเรื่องเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องหนี้สิน
ยังไม่แน่ชัดยังไม่แน่ชัดครับเพราะว่ายังเพราะว่ามันจะมี ที่ค้นได้มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านบ้านพักของผู้ตาย
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดได้เดี๋ยวขอข้อมูลตรงนี้
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับห้าข้อหานะฮะ
คนนี้นะครับชายชาวจีนเนี่ยร่วมกันกักขังนุ่งเหนียวนะครับมีร่วมกันชิงทรัพย์ ร่วมกันพยายามฆ่านะครับ
แล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
และเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
การจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวจีนสองคนนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับ
หลายพื้นที่แล้วฮะสนบางซื่อด้วยสุทธิสารด้วยภูธรภาคเจ็ดด้วย สมุทรสาครด้วยตมด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปขยายผลเพิ่มนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีกันแค่นี้
หรือว่ายังมีใครอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้แบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ ค่ะ